แกนนำพักสมาชิกพักหลายท่านเลยอยู่กับเราที่นี่

สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับสวัสดีครับพี่เอสุชาติบีนะฮะนี่ฮะคุณเดียนี่คุณอี้แทนคุณนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ท่านจุลินฮะ การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นยัง

บ้าง บรรยากาศบรรยากาศต่างๆวันนี้ ครับ ก็เหมือนทุกครั้งครับเพราะว่าวันสมัครก็จะคึกคักแบบนี้ ทุกพรรคก็ต้องมาสมัคร แต่ว่าเที่ยวนี้ผมมั่นใจว่าประชาธิปัตย์เสียงตอบรับดีขึ้นในทุกภาคนะครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนกรุงเทพมหานครภาคเหนือภาคอีสาน
ภาคใต้แล้วก็ภาคกลาง
เพราะว่าจากการที่เราลงพื้นที่มาต่อเนื่อง สี่ ปี
เสียงตอบรับจากประชาชนทุกคนพูดตรงกัน
ในหมู่พวกเราว่าเราสัมผัสได้
ว่ากำลังเดินขึ้นแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับมากขึ้นแน่นอน
กรุงเทพมหานครสัมผัสได้แบบนั้นไหมครับ
สัมผัสได้ครับดูได้จากการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.
แม้เราไม่ได้รับเลือกตั้งแต่เรามาที่สองนะครับ
สกเราได้เก้าที่นั่งสกอีกเจ็ดที่นั่งแม้ไม่ได้
แต่มาที่สองอันนี้สะท้อนเสียงตอบรับที่ดีขึ้นนะครับ
ซึ่งผมก็มั่นใจว่าจากการลงพื้นที่
แล้วก็การทำงานต่อเนื่องกับพี่น้องชาวกรุงเทพ

จะช่วยให้เราได้รับเสียงดีขึ้นสนับสนุนมากขึ้น
ครับหนึ่งโควิด ประชาธิปัตย์เป็นภาคเหนือ
ที่อยู่กับชาวบ้านตลอดจัดตั้งสปช.
แล้วก็จัดตั้งศูนย์อำนวยการ
ในการเข้าไปช่วยหาเตียงให้กับผู้ป่วยโควิด
เราทำทุกพื้นที่ตลอดต่อเนื่องมา

ครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะเรียนให้ให้ทุกท่านได้ได้เห็นภาพ
คุณคุณจุลินครับถ้าจะบอกอะไรกับคนกรุงเทพ
คือคราวที่แล้วเนี่ยประชาธิปัตย์ไม่ได้เลย
ในครั้งนี้เนี่ยถ้าจะบอกอะไรกับคนกรุงเทพเนี่ย
จะบอกเขาว่ายังไงว่าทำไมครั้งนี้เลือกตั้ง

คราวที่แล้วเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยมันแบ่งเป็นสองขั้วรุนแรงมาก

แต่ว่าเที่ยวนี้ผมเชื่อว่า สถานการณ์คลี่คลายลง
กลับมาสู่ระบบการเลือกตั้งแบบรัฐสภาปกติ
นั่นก็คือเป็นการแข่งขันระหว่างภาคการเมือง
แล้วก็ใครรวมเสียงข้างมากได้หลังเลือกตั้ง

เสียงข้างน้อยก็ตรวจสอบรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านนะครับ
เมื่อเข้าสู่การเมืองปกติมากขึ้น

จะทำให้ปลุกผีมันย้อนกลับไปสู่สถานการณ์ความรุนแรง

คือถ้าปลูกผีนทางซ้ายฝ่ายขวาก็มั่นใจว่า

ลูกผีฝ่ายขวา คนก็มั่นใจว่า

ผมคิดว่าเราต้องไม่หลงตน
เราต้องพาประเทศเดินหน้าไปสู่วิถีประชาธิปไตยปกติ
ไม่งั้นเดี๋ยวก็กลับมานับหนึ่งกันใหม่อีก
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นวิถีการเมืองประชาธิปไตยปกติ
ก็คือการแข่งขันระหว่างภาคการเมือง
คนผู้สมัครใครดีกว่านโยบายใครดีกว่า

ใครพร้อมที่จะนำประเทศไปสู่ความเจริญก้าวหน้า

แล้วก็ใครพร้อมเข้าไปสู้ในเวทีรัฐสภา

เพราะฉะนั้นเราต้องการผู้นำแบบนี้ประชาชนต้องช่วยสนับสนุนแบบนี้
แล้วผมก็พร้อมคนหนึ่งเป็นผู้แทนสิบเอ็ดสมัยเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีมา หกเจ็ด กระทรวง
แล้วก็เป็นประธานวิปฝ่ายค้านประธานวิปรัฐบาล
เราพร้อมที่จะพาประเทศให้เดินไปข้างหน้าด้วยวิถีประชาธิปไตย
ไม่อยากพูดคำว่าก้าวข้ามความขัดแย้ง
เพราะว่า ประชาธิปไตยรัฐสภามันพาประเทศก้าวข้ามความขัดแย้งอยู่แล้ว
เพราะมันมีเวทีแก้ปัญหาความขัดแย้งคือเวทีสภา

นายกก็ไม่ไปสภาหนีสภาได้เป็นหนี
ไม่ต้องอยู่ได้เป็นไม่อยู่
กลัวการตรวจสอบในสภาอย่างนี้มันพาประเทศไปไม่ได้

ถ้ามีนายกชื่อจุลินไม่หนีสภาใช่ไหม
มีแหละครับนายจุรินเกิดจากสภา
จนมาวันนี้เนี่ยอยู่กับสภาตลอด
เราเป็นนักการเมืองคนหนึ่งในวิถีประชาธิปไตยชัดเจน
ส่วนตัวผมฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยสงสัยจะเป็นขั้วใหม่ไหมฮะ
ไม่มีขั้วแล้วครับเราไปตามวิถีทางรัฐสภา
พรรคไหนรวมเสียงข้างมากได้คนนั้นเป็นรัฐบาลนะครับ
แล้วก็ถ้า ไม่ถูกใจก็อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ล้มรัฐบาลตามวิถีทางหรือไม่ก็รอเลือกตั้งครั้งต่อไป
นะครับก็เหมือนมาเล หลายยุคที่เขาอดทนสี่ปีเขาก็เปลี่ยน
ถ้าเขาไม่พอใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือหลายประเทศในโลก
พร้อมเป็นนายกใช่ไหมฮะ พร้อมครับ
คาดหวังว่าได้กี่คนเลือกตั้งครั้งนี้ เยอะ เยอะกว่าคราวที่แล้วเยอะ ก็เกินเกินห้าสิบเกินห้าสิบสอง ครับนะครับนี่ เอาว่าเยอะกว่าคราวที่แล้ว
ความมั่นอกมั่นใจของประชาธิปัตย์ ผมให้กำลังใจผู้สมัครของพรรคทั่วประเทศนะครับ

นะครับช่วยสนับสนุนประชาธิปัตย์ขอเสียงจากทุกคนรวมทั้งขอเสียงจากสมาชิกประชาธิปัตย์ด้วยครับ
ทุกคนครับบางท่านอาจจะทิ้งเราไปคราวที่แล้วแต่ครั้งนี้ขอให้กลับมา กลับมาช่วยกันครับกลับมาช่วยให้สถาบันทางการเมืองสถาบันนี้ได้มี
โอกาสรับใช้พี่น้องต่อไปพาประเทศไปสู่ความเจริญ ยั่งยืนต่อไปแน่ ครับครับนี่คือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับขอบคุณมากครับที่ให้เวลากับไทยรัฐทีวีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะฮะแล้วก็สมาชิก พรรคแกนนำพรรคขอบพระคุณ นะครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ